ตอนนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับ

สกุลครับ ไทยไทยสร้างเอาสวัสดีครับ
ไทยสร้างไทยส่งครบไหมฮะเขตของกรทม.

สามเขต สามสิบสามเขตค่ะแล้วพร้อมทั้งสามสิบสามเขต แล้ว

ส่งก็สามร้อย กว่าค่ะ

มีอุบัติเหตุบางจังหวัดที่ เรื่องตัวแทน

ไทยสร้างไทยเสนอแตกต่างจากคนอื่น
เพราะว่าวันนี้เรามาเพื่อที่จะสร้างชัยชนะ
ให้กับประชาชนให้กับคนไทย
เพราะคนไทยแพ้มาโดยตลอดตั้งแต่รัฐประหารปี สี่เก้า นะคะ
ปีมานี่ไม่ว่าขั้วไหนชนะมันเป็นสงครามการเมืองของสองขั้ว
เป็นสงครามจริงๆคงจำกันได้ เกิด ปิดสนามบินเกิดนู่นนี่นั่น
เยอะแยะไปหมดถูกไหมคะเกิดความวุ่นวายเกิดการเสียชีวิต
แล้วก็สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือว่าเศรษฐกิจแย่นะคะชีวิตคุณภาพชีวิตคนไทยแย่ลง เรากำลังมา ฮะ
ต้องเดินออกจากสงครามสองขั้วนี้ เลือกอย่างเดิมเลือกพรรคเดิมๆ
จบการเลือกตั้งคือการเริ่มต้นของสงครามการเมืองครั้งใหม่
ดังนั้นวันนี้เราจะเป็นทาง รอดของประเทศ
เลือกไทยสร้างไทยไม่ได้ คนที่เคยทำร้ายประเทศ
ไม่ว่าลุงคนไหนก็ไม่ได้กลับมาอย่างแน่นอน
และเลือกไทยสร้างไทยจะไม่นำพาประเทศไปสู่วิกฤต
จนเป็น เหตุหรือการหาเหตุของผู้มีอำนาจ
จากปลายกระบอกปืนเนี่ยมารัฐประหารอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่จำเป็นต้องเลือกพักเดิม
เลือกขั้วเดิมเลือกไทยสร้างไทยพรรคใหม่นี่แหละค่ะ
ให้ถล่มทลายทั้งพรรคทั้งคน ประชาชนจะชนะค่ะ ครับ

ตอนนั้นเราเริ่มตั้งคนยังไม่ค่อยรู้จัก จำชื่อพรรคยังไม่ค่อยได้ตอนนี้ก็ดี แล้วมาถึงตอนนี้
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่า ประชาชนเนี่ยมาฝากความหวังไว้กับเรา
ที่ลงพื้นที่มากที่สุดจะเห็นภาพว่าคนเดินมากอดมาร้องไห้มาระบายทุกข์
เราได้มาซึมซับและแบกเอาความทุกข์ของประชาชนน้ำตาที่เขาหยดอยู่ที่เสื้อเราเนี่ย
คือพันธสัญญาที่เข้ามาฝากความหวังที่เราจะต้องแก้ทุกข์ให้เขาให้ได้
นี่คือความตั้งใจว่าทำไมไทยสร้างไทยจึงกำเนิดเกิดมา
เพื่อที่จะมาสร้างให้ประชาชนชนะมาแก้ความทุกข์ให้กับประชาชน
แล้วก็เลือกเราแล้วเนี่ยหนึ่งไม่ได้คนที่ทำรัฐประหารกลับมา ปกครองประเทศ
สองไม่ได้คนที่จะทำให้เกิด
ปัญหาหรือความเสี่ยงนะที่จะไปสู่วิกฤตแล้วก็ไปโดนคนที่มีอำนาจ
มีกระบอกปืนเนี่ยไปหาเหตุในการรัฐประหารอีก
พอทีไม่เกิดรัฐประหารแน่ และเลือกเราเรามีคนสามรุ่น
และมีความสามารถทั้งสิ้นมีประสบการณ์ เราเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เราไม่เอาเผด็จการและเราจะพาประเทศไปรอด
ที่เก่งในแต่ละเรื่องเราให้ความสำคัญสอง
สองหลักคือคือหนึ่งประชาชนต้องชนะเศรษฐกิจจะต้องดี
จากสามเหลี่ยมรวยกระจุกจนกระจายเป็นลูกลักบี้
นิดเดียวจนนิดเดียวแต่คนตรงกลางพออยู่พอกินไม่มีหนี้

มีคุณถากร มีคุณสิทธาธิวารีนะคะ
ที่จะทำเรื่องของทั้ง ไทยเน็ตซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์
หลายเรื่องที่จะทำมาหากินให้กับคนไทย
คุณหญิงสุดารัฐเนี่ยมามากันที่ผมมาคุยด้วยเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย
ผมถามทุกพักเลยว่ากรุงเทพสามสิบสามเขตเนี่ย
หวังหวังกี่คนกี่เขตไทยสร้างไทยหวังเท่าไหร่ฮะ
ไทยสร้างไทยเราเป็นพรรคใหม่ และเราบอกว่าเรามาด้วย solution ใหม่
ที่จะให้มาทำนี่ไม่ใช่เพื่อเราชนะ
แต่มาทำเนี่ยเพื่อให้ คนไทยชนะ
ดังนั้นถ้าประชาชนเห็นว่าการเลือกพรรคใหม่จะเป็นทางรอด
ซึ่งเราต้องขายไอเดียนี้นะคะ

ตีกันแล้วไปเสี่ยงการปฏิวัติอีกนะคะ

และประชาชนจะชนะเลือกให้ถล่มทลาย
ทั้งพรรคทั้งคนทั้งกรุงเทพเราหวังอย่างนี้ค่ะ

เขาจะก้าวข้ามความขัดแย้งทำงานกับเขาได้ไหม?
เขาเป็นความเขาคือคู่ขัดแย้ง ครับ
เขาคือคู่ขัดแย้งเราไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
เราเป็นพรรคการเมืองใหม่ที่มาสร้าง solution

นะเพราะฉะนั้นเขาเป็นคู่ขัดแย้งเขาพูดไม่ได้ เขาพูดไม่ได้นะเขาจะทำเนี่ยเขาต้องทำเมื่อแปดปีที่ อ่า

มานึกได้วันนี้ เพราะฉะนั้น ครับ

อยู่กับลุงเลยนะเจอกันหน่อยทักทาย เดี๋ยวเดี๋ยว

แต่ว่าชื่อของคุณหญิงสุดารัฐ
ในชื่อของไทยสร้างไทย

ก็อยู่ที่ประชาชนที่เป็นคน
บอกว่าเราเป็นพรรคใหม่แต่หัวใจเดิม และ เป็นพรรคที่ยึดมั่น ครับ
เป็นมนุษย์ไม่เอาเผด็จการอย่างแน่นอนไม่เป็นจุดยืนของเผด็จการ ฮะ
และจะไม่เอาสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือไปสร้าง

ไม่ใช่ไปสร้างวิกฤตให้กับประเทศอีก เอาไงแน่ อ่า มีการแย่งไมค์กันนะคะ ครับ อ่า ขอเปลี่ยนไมค์นิดนึงจะได้ชัดๆ

ไทยสร้างไทยนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะ
เราต้องคิดใหม่ ออกนอกกรอบ เลือกไทยสร้างไทยถล่มทลายประเทศ ครับ ครับ
ไปรอดและประชาชนชนะแน่นอนค่ะ ขอบคุณ
คุณฮะขอบคุณครับจากไทยสร้างไทยมาฝั่งนี้บ้าง ใช่ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเดี๋ยวส่งแขกตรงนี้ก่อน